ต่อไปนี้เป็นเรื่องของเจ้าถิ่นและผู้มาเยือน

ผู้มาเยือนคือรถแท็กซี่จากกรุงเทพมหานครครับ

เหมือนจะจบแต่ไม่จบครับคุณผู้ชมครับ
บอกกับว่าแท็กซี่ที่มาจากกรุงเทพ
คือเขารับลูกค้านะครับผู้โดยสาร
จากท่ากัศยานนานาชาติสุวรรณภูมิไปพัทยา
ที่ผมว่าเรื่องมันไม่จบคือแท็กซี่เจ้าถิ่น
ก็ยังขับตามมาหาเรื่องเป็นครั้งที่สองฮะ
แล้วมีผู้ชายในคลิปนะครับเดินมาหาอ้างว่ากฎของขนส่งนะครับ
บอกว่าเขาเป็นแท็กซี่สาธารณะนอกพื้นที่
ห้ามมารับผู้โดยสารในเมืองพัทยา
จากนั้นก็พยายามอธิบายให้อีกฝ่ายเข้าใจ

แต่รับงานผ่านแอปพลิเคชันที่ถูกต้องตามกฎหมายไง
คู่กรณีไม่หยุดครับบังคับให้ผู้โดยสารของเขาลงจากรถ

นะครับเพราะดีตอนนั้นไฟเขียวนะครับก็เลยรีบขับรถไปส่งลูกค้าเลย
แล้วก็ขับรถกลับกรุงเทพเลยกลัวแล้วกลัว
ผู้เสียหายนะครับยังเล่าด้วยว่าแม่อาชีพเดียวกันนะ

เพาะเรื่องของแอปพลิเคชันที่มันถูกกฎหมายแล้ว
แล้วมันเป็นความสมัครใจของลูกค้า

ผมเป็นแท็กซี่กรุงเทพไม่สามารถที่จะรับ รับลูกค้า ได้
ผมก็ถามเอาทำไมผมผมไม่ได้เปิดไฟไฟว่างวิ่งเหมือนในกรุงเทพนะผมไม่ได้มาแย่งงานของพวกคุณ
ผมรับผ่านแอปพลิเคชัน
ผมก็อธิบายเขาไปแบบนี้เขาบอกเขาก็ยืนยืนยันว่า เออไม่ได้เป็นพัทยาห้ามห้ามรับอะไรทั้งนั้นนู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือจะยืนยันจะให้ผมจอดข้างทางแล้วก็ให้ให้เอาให้ผู้โดยสารลงไม่ยอมให้ไป
อาชีพเดียวกันมันควรจะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคุณ ไปที่ไหนคุณก็ต้องควรจะหากินได้
มันน่าจะอยู่ที่ความสมัครใจของ ผู้โดยสารหรือผู้บริโภค
ควรจะมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเขาอยากใช้บริการของอันไหนมากกว่า
เมื่อกี้ที่อ้างว่าผิดกฎขนส่งขนส่งผิดไหม
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังขนส่งอำเภอบางละมุงนะครับเพื่อให้ชี้แจงกรณีนี้
ขนส่งยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ผิดกฎของขนส่งครับ
แต่ต้องไปดูข้อบังคับข้อบังคับของอะไรฮะ
เขาบอกว่าไปดูข้อบังคับซิของสหกรณ์เดินรถอำเภอบางละมุงเนี่ยนะครับ
เพื่อจะชี้แจงเรื่องนี้อีกทีหนึ่งซึ่งนะครับผู้สื่อข่าวก็โทรไปหาสหกรณ์
เดินรถอำเภอบางละมุงแหละเขาประชุมกันอยู่เดี๋ยวท่าทีจะเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวจะนำเสนอข่าวให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ